วันนี้มาต่อกันในยกที่สี่
พยายามร้องออกมาแต่มันไม่ออกค่ะเสียงมันติดอยู่ในคอ

หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
อันเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่การร้องเพลงเป็นการท่อง
น้องเพลงและคุณชายเล็ก ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลง
เพื่อสะสมเงินร่วมกันตามลำดับขั้น
ร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกไปอยู่กับผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบยกรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการด้วนกันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสอง
คนนะครับและเวลาก็พาเรากลับมาพบกันอีกจนได้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับพบกับร้องได้ให้ล้านนัก สู้ ชิงล้าน นักสู้ ชิงล้าน แน่นอนที่สุดนะครับเป็นการประชันในเรื่องของความแม่นยำ
เนื้อเพลงครับผ่านบทเพลงลูกทุ่ง
โดยบนเวทีแห่งนี้นะครับของเราก็จะมีนักสู้
สองคนด้วยกันขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา
ส่วนผู้ที่พลาดพลั้งนะครับก็จะมีเงินทุนสะสมนะครับ
ปลอบใจกลับบ้านกันไปไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอน
แต่ถ้าดีที่สุดนะครับอยากให้ทำได้เร็วนะครับ
ร้องไปจนถึงยกที่สิบถูกต้องทั้งคู่นะครับ
รับไปเลยจากรายการของเราคนละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาทครับ เราอยู่ในการชิงล้านยกที่สี่ระหว่างนักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดงชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
ที่เพิ่งร้องไปในครั้งที่แล้ว
ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
พบกับนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงิน
น้องเพลงเด็กหญิงชาวมอน
ผู้มีความมานะและกระตันอยู่
ที่จะขึ้นมาป้องกันแชมป์ในวันนี้
มาเอาใจช่วยทั้งคู่กันครับ
แชมป์เก่าของเราบอกได้เลยนะคะว่ามีรอยยิ้มที่ปริ่มสุขนะคะ
ปริ่มสุขจริงนะครับวันนี้แน่นอนที่สุดนะครับ
มีรอยยิ้มให้เห็นแล้วแม้ว่าท่าทางจะดูอิดโรยนะครับ
จากการตรากตำทำงานนะครับวันนี้เหมือนเดิม
มีภรรยานะครับคุณปอแล้วก็ลูกชายคนโตมาเชียร์นะครับ

ทางฝั่งน้องเพลงค่ะเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะ
บอกได้เลยว่ามาเป็นคารวาลนะคะครอบครัวแล้วก็คุณครูนะคะ
คุณแม่ปินปินนะคะฝาแฝดนะคะธิดาธิวา

ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันของเรานะครับ
วันนี้แน่นอนที่สุดรายการของเรามีแต่สิ่งดีๆแล้วก็จะมีบุคคลที่เขามีใจจิตเมตตาเป็นคนดีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ
มารายการของเราบ่อยเป็นแขกรับเชิญของเราจากทางรายการนะครับ
ขอเชิญพบกับคุณนวัดครับเชิญครับ
บ สวัสดีครับ

นับวันเนี่ยผมรู้สึกว่าทำตัวเป็นในห้างไงก็ไม่

จริงๆ จากเดิมเรียกในห้างแล้วต่อมาเรียกท่านผู้มีอุปการะคุณตอนนี้ต้องเรียกทูลหัวของบ่าว นะฮะ
เอาจริงๆชีวิตบางทีเนี่ยเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
ครับ เขาไม่ได้อยากลำบากแต่ว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรก

ความลำบากคุณผู้ชมทุกท่านเลยทั้งน้องทั้งสองคนน้องเพลงและน้องชายเล็ก
ความลำบากมันเป็นยาต้านความจนของเรา
เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อสู้กับความลำบากและความสำเร็จจะเป็นของคุณ

โอ้โหยิ้มบานเบิกมากเลย

ไหนลองกรี๊ดแบบเต็มๆเลยสิกรี๊ดแบบดีใจกรี๊ด
เอาไปเลย ห้าพันบาท
ส่วนชายเล็กของเราก็ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สาม

เอาไปห้า
พันบาท สองคนนี้ถ้าใครอยู่ถึงสิบครั้งนะ
ผมให้ ห้าหมื่น บาท เอาเอาเอาเอานี่เป็นคำ
เพลงเด็กหญิงชาวมอน
จากอำเภอสังขระบุรีผู้มีความมานะและกระตันอยู่

แค่เสกคำว่ารักกัน
คงอีกนานและแสนไกล
ให้ก้อนหินสิ้นใจ
ฉันก็คง ไม่ได้
ก็คราวที่แล้วก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็

แล้วก็เหมือนแบบหายใจไม่ค่อยออกค่ะ

นะต้องตั้งใจและมีสมาธินะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เกมเป็นของเพลง

วันนี้มาเริ่มกันที่ยกที่สี่นะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
อินโทรยกที่สี่ของน้องเพลงมาเลยครับ

บ้างอย่างเงี้ยเหรอคะ อุ้ยน่ากลัวจัง ค่ะ

เอาล่ะเลือกดีครับน้องเพลง

เหลือแผ่นที่๑แล้วก็แผ่นที่๓

ว่าตัวช่วยที่น้องเพลงเลือก คืออะไรนะครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ

เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท

เพลง มาครับ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้อง
นับวันตั้งตารอง อกว่างวัน
ไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อแต่

น้องอายเขา
คนชักนินทากัน
ทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลั
ว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอ
ก็รีบของอย่ารอ
ให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้น

ท่องเนื้อ ถ้าภาษา
ถิ่นของคนมอนพูดว่ามันคือ

คืออะไรกัน

ถ้าภาษาถิ่นของคนมอนพูดว่า

ของคุณสิรินทรานิยากรจะขอก็รีบขอนะครับ
เอาล่ะยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
น้องเพลงและคุณชายเล็กนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

จริงอยากได้หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อที่จะเอาไปเปิดร้านของชำนะครับ

สาเหตุที่หนูอยากมารายการร้องได้ให้ล้านก็เพราะว่า
จะได้เป็นทุนการศึกษาจะได้เรียนต่อค่ะ
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องเพลงและคุณชายเล็ก

ได้เพียงหนึ่งคนครับ
และผู้ที่ร้องได้นะครับในยกที่สี่นี้นะครับ
ที่สามารถชิงเงินทุนสะสมสี่หมื่นบาทไปได้นะครับ ก็คือ

ได้

นักสู้ชิงล้าน
คุณชายเล็กรับไปนะครับ
ในยกที่สี่นี้ สี่หมื่นบาทครับ
หมายความว่าน้องเพลง ร้องผิดเกินหนึ่งคำ

แม่อายพอแต่กลัวจะรอ น้องอายเขานะ นี่ไง นะฮะ นี่ดูสีหน้าของคนตกรอบนะ
คือสีหน้ามีรอยยิ้มมาก
มาดูยอดเงินกันก่อนนะครับที่น้องเพลงได้ไปทั้งหมด
จากการที่มาออกรายการร้องได้ให้ล้านของเรา
หลายวันหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ

พี่นวัดแจกอีกห้าครั้งครั้งละห้าพัน

และเมื่อสักครู่นะครับได้เงินปลอบใจนะครับ
ในยกที่สี่นะครับไปอีกห้าพันบาทรวมทั้งสิ้นนะครับ
น้องเพลงรับจากรายการของเราไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
วันนี้ถึงจะมีผู้พ่ายแพ้ถึงเกมจะจบแต่ก็จบกันแบบชื่นมื้นค่ะ
เพลงเองก็มีความสุขนะคะคุณชายเล็กเองก็มีความสุขวันนี้
แล้วเรียกได้ว่าโอ้โหฟูหัวใจฟู หัวใจฟูนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเรียกว่า ทีมงานเลยก็แล้วกัน
ชาวคณะจากสังขระบุรีนะครับทั้งคุณแม่ทั้งน้องสาว
ทั้งคุณครูปลื้มครูนับนะครับแล้วก็เพื่อนที่เอาใจเชียร์อยู่นะครับ
ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จเกินคาดนะครับก็ขอให้กลับไป
ตั้งใจเรียนหนังสือเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปเป็นไกด์ที่สะพานมอนเหมือนเดิม
เผื่อใครแวะไปทักทายก็ไปหาน้องเพลงได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
น้องเพลงนะครับคุณแม่ปินปินนะครับน้องธิดาธิวาครูปลื้มครูนับนะครับ
ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ น้องเพลงของเราแม้จะหลุดจากเส้นทางชิงล้านแต่ก็ยังมีรอยยิ้มเพราะถือว่ามาได้ไกลเกินฝันคว้าเงินทุนหลักแสนไปช่วยเหลือครอบครัวได้สำเร็จวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเพลงสาวน้อยชาวมอญผู้มีรอยยิ้มสดใสคนนี้ที่ได้มามอบ
ความสุขให้กับคุณผู้ชมในรายการของเราครับ
ค่ะหนูก็ขอบคุณทางรายการมากนะคะที่ทำให้หนูได้มีเงินแสนค่ะ
เพราะว่าในชีวิตหนูหนูไม่เคยมีเงินถึงแสนเลยค่ะ
หนูจะใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะจะใช้เป็นทุนการศึกษา
แล้วก็จะเลี้ยงดูแม่แม่แล้วก็น้องๆค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ผู้น่าชื่นอกตรมยอมเหนื่อยยอมระทมเพื่อปากท้องของลูกหลาน
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อนางลำพึงนามสกุลเพชรใส อายุ ห้าสิบห้า ปี
ป้าเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แต่ตอนนี้ป้ามาทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่กรุงเทพ

ป้ารำพึงหญิงแกร่งยอดนักสู้เธอมีใบหน้าที่ชื่นมื่น
แต่ภายในอกแสนจะระทมเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะรับไว้ได้
งานแม่บ้านมาถึงป้าก็มาเตรียมเครื่องกาแฟไว้ให้พนักงานค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปเช็ดโต๊ะจัดโซฟาจัดหมอนแล้วก็ไปดูดฝุ่นเก็บขยะค่ะ
ก็เวลามีประชุมป้าก็ต้องไปลากโต๊ะลากเก้าอี้มาจัดโต๊ะประชุมให้เขาค่ะ
ในวัยที่กำลังจะก้าวสู่ความชราแต่ด้วยเพราะภาระที่หนักหน่วง
ทำให้ป้ารำพึงไม่สามารถที่จะหยุดทำงานได้เลย
ต้องหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานค่ะป้ามีลูกสองคนค่ะ
ลูกชายอายุสามสิบปีค่ะตอนนี้เขาได้แฟนอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ส่วนลูกสาวเมื่อก่อนเขาก็มาทำงานอยู่กับป้านี่แหละค่ะเขาเป็นแคชเชียร์อยู่ที่ร้านอาหารค่ะ
ช่วงที่ป้าทำงานอยู่กรุงเทพกับลูกสาวป้าก็มีความสุขดีค่ะ
พอช่วงสงการเขาก็ขอกลับไปเที่ยวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
พอหมดสงการเขาก็โทรมาบอกค่ะบอกว่าเขาจะไม่กลับมาทำงานอีกแล้ว
เขาจะขออยู่ที่บ้านค่ะหางานทำอยู่ที่บ้านค่ะ
การจากกันช่วงก่อนวันสงกรานต์ในครั้งนั้น ป้ารำพึงไม่คิดว่า
การปล่อยมือกันในวันนั้นชีวิตของลูกสาวจะเปลี่ยนไป
ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลย
เขาก็ไม่ค่อยติดต่อมาเลยค่ะ
มารู้ทีหลังว่าเขาไปมีแฟนค่ะ
เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าลูกสาวป้าถูกตำรวจจับเรื่องยาค่ะ
กับเพื่อนเขาแล้วก็แฟนเขาค่ะ
เสียใจค่ะ คือพูดไม่ออกเลยค่ะ
ไม่คิดว่าลูกเขาจะเป็นคนแบบนี้ เพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำให้แม่เสียใจ
แต่วันนี้ป้ารำพึงทำได้เพียงแค่พูดคุยกับลูกสาวผ่านกระจกใสที่กั้นอยู่เท่านั้น
วินาทีแรกที่เห็นลูกสาวเขาหน้าตาเขาโทรมมากเลยครับเจมส์ทำไมถึงทำตัวแบบนี้
เขาก็บอกว่าหนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว
กลับมาป้าก็ต้องมานอนร้องไห้ คิดถึงลูก
เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้อยู่
หนึ่งชีวิตที่ถูกตัดสินให้ชดใช้ความผิดในเรือนจำ
เขาท้องค่ะเขาเพิ่งรู้ทุกข์ยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะ

ป้าก็ส่งตังค์ไปให้เขาเดือนละสามพันค่ะ

เป็นวันที่ป้ารำพึงทั้งดีใจ
และก็ทั้งเศร้าโศกเสียใจ
เพราะความสงสารทั้งลูกและหลาน
วันที่ลูกสาวป้าคลอดลูกเขาได้อยู่ดูแล
ลูกเขาแค่สามวันค่ะส่วนลูกเขาก็ให้ญาติมารับไปเลี้ยงก่อนค่ะ
ลูกสาวเขาร้องไห้มากแล้วเขาหอมลูกเขาตลอดเลยค่ะ
ป้าก็ร้องค่ะเขาต้องพัดภาคจากกัน
แล้วเขามีรถตู้เรือนจำมารับลูกถึงที่เลยค่ะ
จากวันนั้นทำให้ป้ารำพึงต้องมีภาระเพิ่มขึ้น
เพื่อต้องเลี้ยงดูลูกสาวที่อยู่ในเรือนจำ
และหลานสาวที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา
ลูกสาวบอกว่าจะให้ป้าลาออกจากงานไปเลี้ยง
ป้าก็บอกมันไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเอาหลานไปให้ย่าเขาเลี้ยงค่ะ
ป้าก็จะส่งเงินให้สองพันมั่งสามพันมั่งค่ะ
แล้วก็ให้ลูกที่อยู่ในเรือนจำด้วยสามพันค่ะ
ป้าประหยัดสุดๆค่ะป้าก็เอาข้าวกลางวันที่เจ้านายกินเหลือ
เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเอาไว้กินตอนเย็น
พอตอนเย็นป้ากินไม่หมดป้าก็เอาใส่ตู้เย็นไว้อีกค่ะ
แล้วก็เอาไว้อุ่นกินตอนเช้าอีกค่ะตอนเวลาป้ามาทำงานค่ะ
ถ้าวันไหนเจ้านายกินหมดป้าก็จะหามาซื้อมะละกอมาตำส้มตำกินเองค่ะ
อยากจะมีตังค์ให้หลานกับให้ลูกค่ะ
มาเอาใจช่วยป้ารำพึงหญิงแกร่งยอดนักสู้
ที่เป็นทั้งแม่และยายยอมอดเพื่อให้ลูกและหลานได้อิ่ม
ให้เธอได้มีเงินทุนกลับไปใช้ชีวิตที่จังหวัดอุตรดิตถ์
ตามที่เธอฝันกันนะครับ
ป้าอยากได้เงินรางวัลเพื่อกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ

สวัสดีครับคุณลำพึงสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ
ก็ขอต้อนรับคุณลำพึงสู่รายการของเรานะครับ
แหมเรียกว่าเล่นเอาอึ้งกันไปทั้งห้องส่งเลยนะครับ
จากการได้รับชมเรื่องราวชีวิตของคุณลำพึง

คุณชายเล็กเห็นเรื่องราวภาพชีวิตของคุณป้าลำพึงแล้ว

ป้าก็เป็นคนที่รักลูกมาก
คือผมเป็นกำลังใจให้ป้านะครับ ค่ะ

ส่งคุณชายเล็กลงไปนั่งก่อนนะคะเชิญค่ะ
วันนี้คุณลำพึงมากับเพื่อน
ก็ขอต้อนรับนะครับคุณจอยนะครับ

ค่ะ สวัสดีค่ะ

ทำงานเป็นแม่บ้านด้วยกัน
แต่จริงแล้วเป็นคนดั้งเดิมคือเป็นคนอุตรดิษฐ์ ค่ะ
นะครับ คุณรำพึงคะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนิดหน่อยก่อน
เดิมทีลูกสาวอยู่ด้วยกัน

แล้วเกิดอะไรขึ้นคะอยู่มาวันหนึ่งเขาขอแยกตัวไป

แล้วคุณป้าก็เลยอะปล่อยให้อยู่ที่บ้าน ค่ะ
แล้วหลังจากที่ปีหกหนึ่งตอนสงการที่เขาบอกว่าขอกลับไปเยี่ยมบ้านที่อุตรดิษฐ์

โดนจับอะค่ะเพื่อนเพื่อนโทรมาบอกว่าลูกสาวถูกจับ รู้สึกยังไงคะพอได้ยินข่าวนั้นตกใจไหม ตกใจค่ะร้องไห้เลยค่ะร้องไห้มาแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
แล้วพอบอกว่าถูกจับแล้วถามไหมคะว่าถูกจับด้วยเรื่องอะไร?

ณตอนที่บอกลูกถูกจับคุณป้าทำไงคะ
ไปเจอลูกวินาทีแรกที่เห็นหน้าลูก

คุยอะไรกันคะไปเจอกันครั้งแรกคุณป้า
ก็บอกว่าทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้

ไหนบอกกับแม่ว่าจะไม่ทำให้แม่เสียใจว่าจะดูแลแม่ไง
แล้วตอนนี้เป็นยังไงล่ะแม่ต้องมาดูแลลูก

ลูกสาวก็ร้องไห้บอกหนูเสียใจแม่หนูทำให้แม่ผิดหวังเขาบอกอย่างนี้
ณตอนนี้วันที่เราบันทึกเทป มันจะมีการลงไปอยู่ในโซเชียลมันสามารถดูย้อนหลังได้

เวลามันผ่านไปถ้าลูกได้ออกมาจากเรือนจำแล้วลูกดูอยู่คุณป้าอยากบอกอะไรลูกคะ
อยากบอกว่าให้เขากลับตัวกลับใจค่ะให้เลิกสิ่งนั้นไปเลยค่ะให้หันหลังให้ให้มันเลยไม่ต้องกลับไปหามันอีกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือเรื่องราวเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ
เรื่องราวของคุณป้าลำพึงยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายและมั่นใจได้เลยว่ายิ่งฟังยิ่งสะเทือนใจค่ะคุณผู้ชมแต่ได้แง่คิดดีมากเลยค่ะ
แต่ว่าก่อนจะฟังเรื่องราวนะคะเป๊กว่าเราร้องเพลงกันสักหนึ่งเพลงดีกว่า
เดี๋ยวให้คุณลำพึงบอกทางบ้านบอกจุดประสงค์เลยว่ามารายการของเราต้องการเงินทุน เท่าไหร่บอกไปเลยครับ
วันนี้ป้ามารายการร้องได้ให้ล้าน ป้าอยากได้เงินทุนเอาไปสู้ชีวิตเพื่อไปไถ่ที่ค่ะ แล้วก็ไปเป็นทุนเลี้ยงหลานแล้วก็ไว้รักษาตัวเองด้วยค่ะ

เอาละครับตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
โทรยกที่หนึ่งของคุณรำพึงมาเลยครับ
นี่ก็จะเป็นเพลงแรก ของคุณลำพึงในรายการของเราเลยเป็นไงครับชื่อเพลงอะไรรู้ไหมครับ

ตัวช่วยเรามีให้ทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะครับเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายในยกที่หนึ่งนี้นะครับคุณลำพึงครับ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เราก็จะมาเริ่มยกที่หนึ่งกันด้วยคุณรำพึงนะครับยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ

กลับมาเลยบางกรวย
ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คงแน่
นายเมืองนนท์สินา อยู่ลำลูกกา ก็เลยไม่มาบางกลวย
ไปเป็นหนุ่มปทุมธานี เงินก็ดีขายที่ดินด้วย
พอรวยพี่คงมีแฟนสวย ทิ้งทางบางกลวย
ให้คอยโศกา เธอ ย้ายไปดวงใจแทบปน
โอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบุญหา
อยากหิวมังคุดละมุดพุทรา
ไปให้หลายคลาไม่กล้า จะทำ
วันไหนว่างให้มาบาง

รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำ
ไม่เคยลืมคำ
คนลำลูกกา
สาวบางกรวยนะครับของคุณออนอรดีนะครับ
แต่เป็นเพลงที่ร้องได้ภัยเลาะมากเลยนะคะแต่ว่าผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้
แต่ว่าเราก็แอบเชียร์เพราะว่านี่เพลงแรกหวังว่าจะเป็นทิศทางที่ดี
นะคะเพราะฉะนั้นคุณชายเล็กเชิญค่ะรอบนี้เป็นของคุณชายเล็กแล้วมา
ต้องบอกว่านักสู้คนใหม่ป้าลำพึงมีน้ำเสียงที่เข้มข้น
ไม่แพ้เรื่องราวชีวิตเลยครับ
ถือว่าเป็นคู่ชิงล้านที่พอฟัดพอเวียงกับคุณชายเล็กจริง
มาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อในยกหน้าครับ
นักสู้หนึ่งสมัยจากมุมแดงชายเล็กหนุ่มใต้ยอดนักสู้
มุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูผู้ชราทั้งสี่ในบ้าน
คุณชายเล็กตอนนี้ก็มีเหนาะนะฮะห้าหมื่นห้านะครับ

กว่าจะได้เงินหมื่นนี่มันจะต้องทำอะไรบ้าง
กรีดยางแบกกี่กระสอบกันนะมันถึงจะได้
คือกว่าจะได้เงินหมื่นนี่ต้องทำงานหนักมากครับ
และเห็นบอกว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยจะสู้ดีด้วย

ผมปวดหลังแล้วก็บางทีเวลาถ้ารู้สึกเครียด
รู้สึกแบบเกร็งข้างหลังเกร็งเกร็งทั้งตัวด้วย

เอาแล้วอย่างนี้ทำยังไงเวลาเกร็งมากทำยังไง

ผมกินยาพาราแล้วก็เอาน้ำร้อนประคบ
คุณชายเล็กยาชุดอย่ากินนะ
แต่ก่อนจะไปหาหมอควรหาเงินเพิ่ม
นี่ไงร้องอีกสักเพลงร้องเลยไหม ร้องเลยสิฮะ
ถ้าพร้อมอินโทรยกที่หนึ่งของคุณชายเล็กมาเลยครับ

เพลงนี้นานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยให้นะครับ
ตัวช่วยของเรามีให้ทุกครั้ง
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ถ้าไม่มั่นใจในยกที่หนึ่งนี้
คุณชายเล็กครับตัวช่วยจะใช้ หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ตัวช่วยเรามีสามแผ่นป้ายนะครับ

เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือว่าเบอร์สาม

แผ่นแรก แผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับของคุณชายเล็กก็คือ

โอเค

เพลงอะไรครับที่ให้กับรายการเราไว้

ตัดสินใจเอาเพลงเก่งร้องแทนเพลงยกที่หนึ่งเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับคุณชายเล็ก

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ

กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ความหวังที่เคยเพลิดเพลวฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ
มันเป็นอดีตไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่
ดีแล้วต่างคนต่างไปกลับมาทำไมทำไมต้องมา
ก็เมื่อวันนั้นที่ฉันอ้อนวอนเธอไว้
เหนี่ยวรั้งแทบเป็นแทบตายยังทิ้งฉันไปต่อหน้าต่อตา
พอมาวันนี้ใจฉันเริ่มดีขึ้นมา
เธอกลับจะคืนมา

ศาลาริมทาง
ใจคนหนึ่งคนก็มีหนึ่งใจ
เธอจะทำลายทำร้ายมันสักกี่ครั้ง
ถ้ายังไม่พอกับหัวใจที่พายพัง
เหลือลมหายใจอีกอย่าง

เธอยังต้องการ
กลับมาทำไมขอความเห็นใจสักครั้ง
ไม่ขอยืดเยื้อเรื้อรังเห็นใจกันบ้างคิดว่าสงสาร
อย่ากลับมาเลยฉันเคยเศร้าทรมาน
ขอร้องถ้าเห็นใจกัน อย่าหันกลับมาอีกเลย แม่ถือว่าร้องได้ดีมากนะเก็บลูกคอละเอียดมากเลย นะคุณ ป๋า สุด ยอดนะ ฮะเหมาะสม
กับเพลงเก่งของตัวเองจริงนะครับกลับมาทำไมเอกราชสุวรรณภูมินะครับก็เป็นอันว่าร้องจบกันไปแล้วทั้งสองท่าน

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องผิดครับ หนาว ยกที่

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณรำพึง

หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทนะครับ โอ้โห ก็เป็นอัน

คุณชายเล็กตอนนี้มีเงินสะสมส่วนตัว ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ส่วนคุณลำพึงยังไม่มีแต่มีเงินสะสมร่วมกันในยกที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทเพราะฉะนั้นในคราวหน้านะครับ
ทั้งคู่ก็จะมาแข่งขันกันต่อในยกที่สอง

สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติและทั้งสองวัน
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านครับ

ดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัย

และกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บทสรุปการชิงล้านในวันนี้คุณชายเล็กเป็นฝ่ายโค่นแชมป์เก่าของเราอย่างน้องเพลงลงไปได้แต่ก็ต้องมาเปิดศึกใหม่กับป้า
ลำพึงกลับมาติดตามรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านได้ใหม่
ครั้งต่อไปครับผม
หลังจากที่ทราบข่าวว่าลูกสาวต้องเข้าไปชดใช้ความผิดในเรือนจำเนี่ย

ตกใจค่ะตกใจเสียใจมากค่ะ
เขาก็ร้องไห้ค่ะโทรไปทีไรเขาก็ร้องไห้ทุกที
เขาก็บอกว่าแม่ไม่ต้องคิดเรื่องหนูนะแม่ไม่ต้องคิดมาก
ถ้าแม่เป็นอะไรไปหนูออกไปหาแม่ไม่ได้นะ
ถ้าสมมุติว่าคุณชายเล็กฟึ๊บไม่สามารถขยับเนื้อขยับตัวได้หยุดเลย

มีทั้งหมดรวมผมก็แปด พี่จากบ้านน
คุณลำพึงและคุณชายเล็ก ร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง ยูทูบ ไทยรัฐ